ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์
เริ่มต้นการตีแสกหน้าคุณชุวิตเมื่อเช้าไปไหนมาคะ

ทหารเรือเขาขุดพบปืนใหญ่โบราณ
ซึ่งจะไม่ไปดูเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าคุณสมัยก่อนเนี่ย
ใครมีปืนใหญ่เนี่ยก็ถือว่ามีอิทธิพลทางการทหาร
สมัยนี้คุณจะเอารถถังจะเอาเรือดำน้ำใช่ไหม

ใครมีปืนใหญ่เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นประเทศที่มหาอำนาจ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะเราก็มี ต้องขนาดนั้นเลย ใช่เรามีเราเรา

ท่านผอท่านกำลังปิดประตูน้ำซ่อม
ปรากฏว่าปิดประตูน้ำซ่อมแล้วขุดตรงนั้นเนี่ย
ไปเจอเอาแต่ว่าท่านบอกว่าพบมานานแล้วพบ
พอสมควรแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาออกมา

กระบอกเดียวห้าพันโลเขาขุดได้เจอสิบสองกระบอก
กระบอกใหญ่กระบอกกลางกระบอกเล็ก
ดังนั้นผมก็เลยทันพาท่านผู้ชมเนี่ย
ชมที่กรมอู่ทหารเรืออยู่ที่ฝั่งทน

แล้วไปคุยกับท่านผู้อำนวยการ
กิติพงศ์เรืองเดชเชิญครับ
ขณะนี้ผมอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือ
วันนี้มีข่าวว่าทางทหารเรือจะแถลงข่าว
เกี่ยวกับปืนใหญ่โบราณที่ขุดพบ สิบสอง กระบอก
ในบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของอมอู่ทหารเรือ

ปืนใหญ่สะท้อนให้เห็นกำลังอนุภาพ
ของความเจริญของการปกป้องประเทศในอดีต

ไหนมีปืนใหญ่มากในสมัยโบราณ
ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอิทธิพล ทางทหารล่ะครับ
เมื่อพบผมก็ต้องมาดูซิหน่อย
แต่ก่อนที่จะไปดูปืนใหญ่โบราณนะฮะ

ตรงนี้เป็นที่เรือของทหารเรือที่ซ่อมต่าง

ประตูน้ำเวลาจะนำเรือเข้ามา
ก็จะมีน้ำเข้ามาเต็มเพื่อเอาเรือเข้ามา

ของทหารเรือที่ชำรุดเสียหาย

ฝั่งนู้นฝั่งกรุงเทพ

ยังมีปืนใหญ่โบราณ

เวลาขุดออกมาก็ยังรอ
เวลานะพอดีว่า

ซ่อมก็เลยมีการขุด

ที่ทราบมาก่อนแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูประวัติศาสตร์
ไปดูความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย

ตั้งแต่สมัยอายุทยาแล้วเราก็มีปืนใหญ่
เห็นแล้วจะรู้ว่าเราเก็บไว้
และเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นประวัติศาสตร์
ของประเทศสยามในอดีตครับ
ท่านผอครับ ตามประวัติศาสตร์เนี่ย
ปืนใหญ่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยยุธยา
เราเป็นชาติที่เก่งในเรื่องหล่อ
อันนี้เป็นของประเทศอังกฤษใช่ไหมครับ

ผมเห็นที่หน้ากระทรวงกลาโหมก็มีของประเทศสเปน

แม่น้ำเนี่ยมีปืนใหญ่อีกเยอะนะท่าน
ครับในน้ำในน้ำเนี่ยเราเราทราบนะครับ
เราสามารถที่ระบุตรงที่ในตรงที่ที่เกี่ยวข้องทหารเรือนะครับ
ก็คือจะมีที่บริเวณปากอู่ หมายเลขหนึ่งของเราเนี่ยนะครับ
แล้วก็บริเวณ ฝั่งตรงข้าม ครับ
ในฝั่งท่าราชวรินท่านิเวศวรินนะครับ

ทั้งหมดนั้นจะไปเก็บอยู่ที่กรมที่พิพิธภัณฑ์ของทหารเรือเปล่าครับ

เนื่องจากปืนที่เราขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย
อยู่ในพื้นที่ที่เราจะต้องปรับพื้นที่บริเวณปากอู่เพราะนั่นเลย
ต้องดึงขึ้นมาเราทราบมานานแล้วนะครับ
เราทราบมานานแล้วว่าตรงบนที่นี้มีครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ไปยุ่ง ครับ อ่า

จนกระทั่งเรามีความจำเป็นว่าต้องปรับพื้นที่บริเวณนั้น
ต้องมีความจำเป็นต้องขึ้นมาครับ
อันนี้จะให้กรมศิลป์เขาไปตรวจดูก่อนไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านปืนใหญ่นะครับ
ก็มาดูแล้วก็มาเปรียบเทียบสัญลักษณ์ต่างเนี่ย

ก็จะมีบางบางกระบอกเป็นของอังกฤษซึ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีไม่ใช่ว่าตรงนี้ที่เดียวนะครับ ครับ
ที่อื่นก็มีเป็นปืนที่ลักษณะตามงกุฎเหมือนกัน ครับ
ที่ผมผมศึกษาดูนะฮะ
จะมีที่ที่ติดกับ

เช่นจันทบุรี ประจวบเพชรบุรี ใช่ครับ

ทั้งหมดนั้นไปเก็บไว้ที่ไหนครับท่านครับ

อย่างที่จันทบุรีนี้ที่ค่ายเนินวงเนี่ย
ซึ่งมีลักษณะของการปักเอาไป

โผล่มาจากด้านท้ายขึ้นมานะครับ
หรือแม้กระทั่ง ริมรั้วพระบรมมหาราชวังก็มี

น่าจะเป็นลักษณะของการ เอาปืน

มาปักลงเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ทางด้านอื่น
มีความเห็นยังไงครับ ปืนใหญ่ต่างๆเหล่านี้เป็นปืนโบราณเหมือนกับทหารที่ปลดประจำการแล้ว
จะต้องเก็บรักษาหรือว่าท่านจะเอาไว้ยังไงครับ
เพราะว่าเป็นเกียรติยศของบรรพบุรุษ ใช่ครับ ก็เหมือนกับที่หน้ากระทรวงกลาโหมอะครับ
ครับ ปืนที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเรารู้ประวัติศาสตร์
เราก็เอามาตั้งไว้บริเวณนั้นแต่ว่าปืนพวกนี้เนี่ย
เนื่องจากว่า เท่าที่เราตรวจพบไม่ว่าจะเป็นของกองทัพเรือตรวจพบ
นะครับหรือว่าทาง พื้นที่ต่างๆที่เขาตรวจพบเนี่ย
เราไม่ทราบประวัติของปืนพวกนี้เลย อ๋อครับครับ
เราก็เลยไม่ทราบว่าปืนกระบอกนี้กระบอกนั้นมีความสำคัญอย่างไร
ครับ นะครับไม่เหมือนกับปืนที่ดังมีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์
ที่เราเรียนมาสมัยเด็กๆปืนแสงดาบคาบศิลา
พญาตานี ครับ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ทราบว่า
ปืนนี้สำคัญอย่างไร ท่านทั้งหมดพบสิบสองกระบอกฮะ ครับ
ผมนับมีแปดเองนะ ที่เหลือ อีกสี่ยังยังไม่ได้เอาขึ้นมาใช่ไหมเออ น่าจะมี
เอาขึ้นมาหมดแล้วครับ ครับ เอาขึ้นมาหมดแล้ว
บอกนี้ใหญ่สุดนะฮะ อันนี้แบบเล็ก ครับ ครับ
อันนี้สิบฟุต ครับ ปากกระบอกแปดนิ้ว ครับ อังกฤษของประเทศอังกฤษ ครับ
ใส่ใส่ใส่ลูกปืนเนี่ยต้องใส่ด้านหน้านะฮะ ครับใช่ครับ
แล้วก็อัดดินปืนเข้าไป แล้วมันออกไปยังไงฮะกระสุนเนี่ย ใช่ครับ
ต้อง ใส่ ครับ ต้องใส่ดิน ใส่ดินปืนก่อนครับแล้วก็เอาลูกกระสุน
ซึ่งสมัยก่อนเราดูหนังเนี่ยเราเห็นว่าเป็นลูกเหล็กกลม นะฮะแล้วก็ ใช่ครับ
กระทุ้งกระทุ้งเข้ามาแล้วก็ ห้าจุดชนวน ครับ จุดไฟ อ๋อจุดชนวนอยู่ตรงท้ายนี่
แล้วกระสุนออกไป ฮะขอบคุณมากครับ บอกครับ ครับ ครับ ยินดีครับ
มีทั้งปืนพญาตานีมีทั้งปืนชนิดต่างๆบางประเภท ด้านหน้าเล็กเรียวยาวและด้านท้ายใหญ่นะ
มีชื่อเรียกเลยนะครับในประวัติศาสตร์
ผมก็จำชื่อไม่ค่อยจะได้
แต่เรียนมาตั้งแต่เด็กว่าปืนใหญ่ต่างเหล่านี้

และมีที่สั่งมาจากทั้งสเปนทั้งฝรั่งเศสหรืออังกฤษ
ปืนกระบอกนี้ทางกรมอู่ทหารเรือ

แล้วก็ต่อมาก็มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ก็ขุดเอาขึ้นมา
คือไม่ใช่ขุดง่ายๆนะ ชูวิทย์ตีแส
การที่จะขุดขึ้นมาและการเก็บรักษานะฮะ

มีตรามงกุฎนะตรงนี้หน่อยครับ

จะไปแทงหวยอะไรไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
อันนี้มีตราซึ่งตราเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่า
นอกจากนั้นในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ก็ยังมีการผลิตนะฮะแม้กระทั่งอังกฤษ
ขอโทษฮะแม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่น
ในสมัยโชกุลก็เคยมาขอปืนใหญ่จากไทยเสียด้วยนะ
แล้วทางไทยก็เคยส่งปืนใหญ่ไปสองกระบอกให้กับประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
นอกจากนั้นคนที่ผลิตในสมัยยุธยาเท่าดูประวัติศาสตร์
ก็คือโปรตูเกต มีประเทศโปรตูเกตที่ส่งปืนใหญ่ขายให้กับไทย
ถึงขนาดต่อมาไทยมีการจัดตั้งเป็นหน่วยทหารปืนใหญ่
แล้วก็ สมเด็จพระนารายณ์ชอบใจมากถึงขนาดให้ที่ได้อยู่อาศัย
ประวัติศาสตร์ของไทยนั้นส่งแสดงให้เห็นถึงอาวุธที่ทรงพลัง
ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยอาวุธต่างเหล่านี้ไม่ใช่จะมีใครมีง่ายนะฮะ
เพราะว่าถ้าอังกฤษมาขายให้เนี่ยก็แสดงว่าอังกฤษนี่ต้องขายไม่ใช่ถูกนะฮะ
ต้องขายแพงและประเทศไทยก็เจริญรุ่งเรือง
ก็ต้องมีปืนต่างเหล่านี้ไว้รักษาอาณาเขตนะให้ความ ปลอดภัย กับประเทศ
กับราชนาจักรในสมัยก่อนลองดูสิครับ

รายละเอียดนี่นี่อันนี้ก็ใช่ฮะนี่มีตราอยู่ชัดเจนเลย

นั้นคาดว่าสร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาหรือสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ
ก็เป็นระยะเวลากว่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วครับ ที่ประเทศไทยมีปืนใหญ่
ไว้ในการช่วยรบเป็นประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรือง ของราชอาณาจักร
ไม่ว่าสมัยอยุธยา สมัยต้นรัตนโกสินทร์ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้
จึงเก็บไว้ให้ลูกหลานดูอย่างที่ท่านผอท่านว่าล่ะครับ
ก็เหมือนกับทหารเก่าที่ปลดเกษียณแล้วจะไปปล่อยให้จมดินอย่างนั้น
มันก็ไม่ถูกต้องก็ต้องนำขึ้นมาขัดล้าง
และก็เอามาแสดงที่หน้ากระทรวงกลาโหมเรา มีถึงสี่ยุคด้วยกันนะครับ
ตั้งแต่ยุคอายุทยานะครับยุคธนบุรียุครัตนโกสินทร์นะฮะ
เพื่ออะไรครับเพื่อแสดงให้เห็น ความมั่นคง
แสดงให้เห็นถึงอาวุธที่ประสิทธิภาพทรงพลัง
อาวุธต่างๆเหล่านี้เนี่ยในอดีตนี่ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังนะครับเพราะปืนใหญ่ประเทศที่เล็กๆหรือประเทศ ที่ไม่ไม่
ไม่สามารถมีงบหรือว่าไม่มีกำลังที่จะจัดซื้อได้ก็คงมีไม่ได้
เพราะว่าอาวุธต่างเหล่านี้ในอดีตนั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลัง
และสะท้อนให้เห็นถึงกำลังของแต่ละประเทศที่สามารถจะมีได้
เวลาเวลาเราจะเอาเรือเข้าอู่นะครับเราก็ต้องล้มประตูนี้
สูบน้ำให้เต็ม พอตรงนั้นเนี่ยปกติแล้วตรงนั้นจะไม่มี
ครับ นะครับจะเป็นแม่น้ำมาถึงนี้เลย ครับตอนนั้นเรากั้น อ๋อ
เรากั้นไว้เพื่อที่จะซ่อมซ่อมประตูนี้ ครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยจะมาถึงตรงนี้เลย
แล้วก็เวลาจะเอานำเรือเข้าอู่นะครับก็เราจะสูบน้ำ
เข้ามาที่ประตูเนี้ยครับนะครับพอน้ำมันเข้ามาน้ำหนักน้ำ
กับข้างนอกก็จะเท่ากัน นี่เรามีน้ำหนักเหล็กด้วย
แล้วก็ให้มันล้มไป นะครับแล้วให้เรือเนี่ยลากเข้ามา ครับ
เราลากเรือเข้ามาเข้าไปตรงนู้นครับ ครับเท่านั้นเอง
นะครับแล้วก็พอเรือเข้าไปอยู่ในนั้นเรียบร้อย
เราก็สูบน้ำ ออก นะประตูก็จะลอยขึ้นมาใหม่ สูบน้ำออก ครับ
แล้วมาปิด ซึ่งถ้าไม่มีความจำเป็นก็จะไม่ได้นำเอาปืนใหญ่เข้ามา
แต่เนื่องจากว่าประตูอู่เนี่ยรั่วจะต้องซ่อมชำรุด
ก็เลยมีการปักชีสพายนั่นนะฮะนั่นคือชีสพายนะฮะ
และขุดเอาดินออกนะฮะ เพื่อจะซ่อมประตูอู่
ในกรณีนี้ก็เลยทำให้ต้องนำเอา ปืน ใหญ่ ขึ้นมานะ
นี่คือวิธีการเนี่ยของประตูอู่ซึ่งจะเอาเรือเข้ามาซ่อมนะฮะ
ก็จะปล่อยน้ำเพื่อให้เรือเข้ามาแล้วก็ดูดน้ำออกหลังจากเรือเข้ามาแล้ว
อย่างที่ท่านเห็นนะฮะโอกาสอย่างนี้ไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะฮะ
ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ดีทางทหารเรือนะฮะ
อนุญาตให้เข้ามาทำข่าวและก็ได้พบเห็นนะฮะ
สภาพของปืนใหญ่นะและปืนใหญ่เนี่ยมีข้อที่สังเกตนะ
ที่ท่านผอบอกก็คือปักเอาหัวลงนะฮะ
หมายความว่าปืนเนี่ยคงไม่ได้ใช้งานแล้ว
นั่นอาจจะเป็นพิธีกรรมโบราณนะฮะถือเป็นเคล็ดอะไรอย่างนั้นนะ
เพราะปืนเนี่ยจะไม่เอาเอาปากกระบอกปืนขึ้นไปข้างบน
ปากกระบอกปืนส่องไปทางนี้แต่ปากกระบอกปืนของปืนต่างต่าง
ที่ขุดพบเนี่ยนะจะเอาหัวนะ
หรือปากกระบอกปืนลงจุ่มไปลงในน้ำครับ นั่นแสดงว่า
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็นิยมออกกำลังกายนะ

บางทีออกกำลังกายแล้ว หัวใจเนี่ยหยุดเต้นออกกำลังกายมากเกินไปครับท่านผู้ชม
หรือว่าคนที่ทำงานออฟฟิศ บางทีมันเป็นมัจจุราชเงียบ
คือหมายความว่าโลกนี้ไม่มีใครรู้เกิดขึ้นโดยกระทันหันบางทีกินข้าวอยู่
อาจจะเป็นลมทำงานอยู่ดูคอมพิวเตอร์อยู่เป็นหัวใจวายหยุดเต้นเฉย

แต่ว่าถ้าผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูผมก็ยังไม่มีความรู้มาก
แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ฝึกไว้นะผมก็พยายามฝึกคุณมิ้นก็ต้องฝึก
ถ้าใครได้ดูคลิปเหตุการณ์ตอนคุณโจบอยสเกาะเนี่ย
ก็จะเห็นว่าคือณตอนนั้นมันโกลหนทุกคนก็ตกใจด้วย

มันก็ผ่านเวลาไปประมาณหลายนาทีแล้วเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาบอกแล้วว่ารายงานออกมาบอกว่า

โอกาสช่วยชีวิตคุณโจเนี่ยมีถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์

อย่างนี้ดีกว่าคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
เราเชิญเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยู

เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญ

และพบปะกับสถานการณ์แบบนี้อยู่บ่อย
มาสาธิตให้ท่านผู้ชมดู

เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิธีการ

เชิญคุณอัญวุฒิโพออำภัยกับคุณชะลอเสือกระจ่างนะคะ

วิ่งแล้วก็แบบออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ

ถ้าเขาล้มตึ้งหมดสติไปเราต้องทำยังไงคะ?

สิ่งแรกเลยคือต้องตั้งสติของผู้ช่วยก่อนนะครับ

เราเข้าไปประเมินคือสอบถาม
สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนว่า
คนนี้หมดสติเพราะสาเหตุอะไรนะครับ

และที่คุณยอดมีประสบการณ์เนี่ย

มันเกิดขึ้นกับทั้งนักกีฬานะครับล่า
ที่เราเห็นคลิปของคุณครู
ที่กำลังกล่าวกล่าวอำลาวันเกษียณเห็นไหมครับ
อันนั้นก็คือเคสเดียวกันเลย ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นวินาทีทองนะครับ ไปเลย
สำหรับที่กรณีที่เราเห็นผู้หมดสติเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้ก็คือให้ประชาชนเนี่ย
ประเมินความปลอดภัยของ สถานที่เกิดเหตุนะครับ ประเมินสถานที่เกิดเหตุว่าปลอดภัยดีแล้วอืมอืมอืม อ่าค่ะ
เราเข้าไปตรวจสอบเขาว่าเขาหายใจหรือไม่นะครับ อันนี้ตรวจสอบ ครับผมมาจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ครับ หรือเป็นใครก็ลองเรียกถามเขาดู เรียกเขา คือให้เรียก
ไหล่เหรอคะ ใช่ครับเรียกเขาตบไหล่ให้เขาแนะนำตัวว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าเผื่อเขาหมดสติเขาคงยังไม่ตอบรับอะไรแน่ เอาเอาเอาตามจริงเลย
ใช่ครับก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการประเมินว่าเขาหยุดหายใจหรือเปล่านะครับ ครับ ตาดูหูฟังแก้ม สัมผัสครับ
วิธีการก็คือตาดูหูฟังแก้มสัมผัสตาดูก็คือตามองไปที่หน้าอกเขานะครับ ว่าหน้าอกเขาหายใจหรือเปล่า
ถ้าคนหายใจปกติหน้าอกเขาก็จะกระเพื่อมนะครับ แต่ถ้าเขาหยุดหายใจตาดูหูฟังแก้มสัมผัส อา
หูฟังก็คือฟังเสียงลมหายใจ แก้ม สัมผัสก็คือลมหายใจถ้าเขาหายใจ ลมมันก็จะผ่านหูผ่านแก้มเราอืมครับครับ
ถ้าเขาหยุดหายใจแน่นอนตะโกนบอกเลยครับ ขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยครับ ช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่ง หกสี่หก ก็ได้นะครับ ครับขอความช่วยเหลือหน่อยครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกเก้า ใช่ครับ หรือหนึ่งในกรุงเทพมหานครมีศูนย์การแพทย์เอราวัณคือ หนึ่งหกสี่หก อีกเบอร์หนึ่ง นะครับ หรือหนึ่งหก สี่หก
ช่วยแจ้ง รถ พยาบาลมาหน่อย มี ผู้ป่วยอยู่ช่วย หนึ่ง หกหกเก้า ช่วย แจ้งรถพยาบาล ด่วน มีคนหมดสติ
เดี๋ยวนี้ตามห้างสรรพสินค้าบางห้างใหญ่ๆเริ่มมี เครื่องนี้มาแล้วครับ

เป็นเครื่องกระตุกหัวใจให้กลับมาทำงานเป็นอัตโนมัตินะครับ
อันนี้ก็จะต้อง เครื่องประมาณนี้เองครับ เครื่องใหญ่ไม่ใหญ่

เครื่องมันยังเป็นราคาแพงอยู่ก็จึงไม่ค่อยมี โอ้โหรา

วินาทีทองนะครับหลังจากที่เขาหยุดหายใจแล้ว ครับ
เราประเมินแล้วว่าเขาหยุดหายใจแน่นอนนะครับ
นะครับ เราเป่าปากเลยครับ โดยการ เชยคางนะครับกดหน้าผาก
วิธีการวิธีการแรกเริ่มแรกเลยก็คือเป่าลมหายใจให้เขาก่อนสองครั้ง นะครับ
วิธีการก็คือ Head Tilt Chin Lift คือเอามือสันมือกดหน้าผากเขานะครับ
แล้วโดยการใช้สองนิ้วเนี่ยเชยเชยคางเขาขึ้นเพื่อเป็นการเปิดทางเดินหายใจนะครับ
แล้วก็มือสองนิ้วที่กดหน้าผากอยู่ใช้นิ้วปลายนิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบจมูกเขาด้วย
ประกบปากเป่าเลยครับ เป่าลมหายใจ
อันนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยให้เขารอดได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุด
อันนี้คุณยอดครับหมายถึงว่าเขาหมดลมหายใจไปแล้ว

ท่านผู้ชมครับหมายความว่าหมดลมหายใจแล้วนะครับไม่ใช่ว่ายังหายใจอยู่
เห็นว่าหน้าอกกระเพื่อมขึ้นมาสอง แต่วิธีวินาที
วิธีแบบนี้นะครับก็ส่วนใหญ่บางคนก็ถ้าไม่รู้จักกันบางทีก็จะไม่กล้าเป่าเขาครับครับ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่คนรู้จักเราไม่รู้ว่าความปลอดภัยเขามีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็

มันเพิ่มวิเพิ่มเปอร์เซ็นต์ถ้า ทำได้นะครับ เพิ่ม โอ เค
มันจะเป็นประสิทธิภาพในการเพิ่มออกซิเจนเข้าไป
ลักษณะแบบนี้คุณยอดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
มันก็จะเพิ่มขึ้นมาจากอย่างที่บอกว่า
ถ้าเป็นของคุณโจโอกาสรอดแค่

เค คุณหว่องลองทำมือยังไงต่อถ้าเกิด ก็เยอะนะคะ

ลักษณะการปั๊มนะครับการวางมือที่ถูกต้องนะครับ

ลิ้นปี่นะครับวัดลิ้นปี่ก่อน
วัดลิ้นปี่ แต่ว่า ครับ ใช้สองนิ้วนะครับ
สองนิ้วเรานะฮะทาบที่ลิ้นปี่

คือแล้วก็เอาส้นนะฮะ ส้นมือเรานะครับ ครับ

ต่อจากสองนิ้วนั้นขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ครับก็คือต้องเหนือลิ้นปี่นะครับ อ่า

คือถ้าเป็นผู้ชายดูง่ายๆระหว่างหัวนม ราวนม

ราวนมทั้งสองข้างหัวนมทั้งสองข้างครับ
จะเป็นกระดูกอีกกระดูก sternum

คือบางคนจะเข้าใจว่าหัวใจอยู่ทางซ้าย
ไม่ใช่ครับผม จริงๆเลยหัวใจอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ไม่ใช่

ดูคุณป๋องนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วก็สันมือลง
ครับ ต่อเลยครับ มือนี้ประกบ ครับ

ครับแล้วก็ตั้งตั้งแขนฉาก

กดลงไป ครับ ครับให้ลึกประมาณ
สัก สองนิ้วหรือห้า

ความเร็วในการกดก็คือให้ได้
หนึ่งนาทีเนี่ยให้ได้ร้อย หนึ่งร้อย
ครั้งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที กดลงไปเลยครับ อ่า ลองอ่าลองกดแล้วลองนับดูนะทำยังไงนะไม่ต้องกดครับ
กำลังหัวไหล่นะครับ กดส่งลงไปมือห้ามงอนะครับ แขนตึง แขนตึงตลอดนะครับ แขนตึงตลอด
คือใช้ทั้งตัวแบบขยมลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช้แรงจากหัวไหล่กดลงไปนะครับ
น้ำหนักให้ได้ประมาณสองนิ้ว
หรือ ห้า หรือ หก เซนก็ได้นะครับ

ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที

เวลาเรากดไปนับหนึ่ง สอง สาม

เป่าปากสองครั้ง ต่อต่อเซตนะครับ ครับ

ใช่ครับ เพราะอันนี้คือวินาทีสำคัญเลยวินาทีทองนะครับ
ถ้าเผื่อเราหยุดทำไปหยุดไป
โอกาสมันก็จะลดน้อยลงนะครับ

การหยุดหายใจเนี่ยหัวใจเขาหยุดหยุดเต้น

หยุดสูบเลือดสูบออกซิเจนขึ้นไป

ลิ้นปี่นี่ แล้วก็ใช้ สันมือ ครับ แล้วก็ใช้มือสันมือ

ครับ เสาตรงนี้ปีนี้ครับเอาโซนโซนอีกข้างหนึ่งมาวาง

แล้วคุณชูวิทย์ต้องตั้งให้ให้ตัวเขา

ฉากตรงกับนะครับ นะ ฮะ อะนะ ครับแล้วก็ใช้พยายามใช้หัวกำลังจากหัวไหล่นะครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้นะครับ ทำไป

จนกว่ารถพยาบาลจะมาห้ามหยุดเลยนะครับ

ถ้าเราเหนื่อยเนี่ยเราสามารถร้องขอว่าใครสามารถ

ผมเห็นฝรั่งเขาทำเขานับเป็น
three thousand นะอย่างนี้
เมื่อก่อนของไทยเราก็เป็นแบบนั้นเมื่อก่อนของไทยเราก็ใช้หนึ่งและสองและสามและสี่เพื่อให้จังหวะครับ ของไทยเราก็
และสองและสามและสี่และห้า
เหมือนกับสมัยก่อนที่มีคลิปอันนึงทำใช้จังหวะเพลงสุขกันเถอะเรา
มันสำคัญเพราะว่าบางครั้งเราไม่มั่นใจว่าคนที่เราจะไปเป่าปากเขาเนี่ย
เขามีโรคประจำตัวหรือ
แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเป่าปากก็ได้

แต่ว่าถ้าพูดถึงโอกาสรอดเพิ่มให้เขาได้มากที่สุด

เป่าลมหายใจเข้าไปด้วยนะครับมันจะทำให้เพิ่มออกซิเจนครับ
ในระหว่างที่ฉุกเฉินสถานการณ์นะฮะ

เกิดขึ้นได้ทุกที่ครับไม่ว่าร้านอาหารสถานที่ทำงานสถานที่ออกกำลังกาย
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกระตันยูทั้งสองท่าน

เพราะเป็นโอกาสที่จะรอดจากการเสียชีวิตที่เรียกว่ามัจจุราชเงียบ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่มูลนิธิทั้งสองท่านนะฮะความเต็มใจ

คุณผู้ชมประมาทไม่ได้นะคะเรื่องพวกนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย
เห็นจากข่าวที่เกิดขึ้นแล้วเชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์แหละ
คุณผู้ชมน่าจะได้เข้าใจแล้วก็รู้ถึงวิธีการทำมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ ตีปืนนะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเบรกนี้เอาใจ
ผู้ชมกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเวลามินไล่อ่านตามคอมเมนต์ Facebook Live เนี่ย คือคนจะติดตามภาพคุณชูวิทย์ไป

ครับ วันนี้เราพูดเรื่องบ่อนใช่ไหมคะ?
ใช่เรื่องบ่อนครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่บอกแหละตอนนี้มีหน่วยงานทหาร หน่วยงานตำรวจอืม

ดังนั้นก็ไม่ใช่ตำรวจมีหน้าที่อยู่คนเดียว
บางคนเขาก็ไปคุยกับตำรวจเขาอยากจะเปิดบ่อนไปเคลียร์
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะตำรวจเขาไม่เอาด้วยเพราะอะไร
เพราะมีทหารมานะ ทหารมีมาตรา
ที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะดูรายการเราแล้วคุณมิ้น
รู้เรื่องนะคำสั่งนี้เป็นคำสั่งสำคัญ
คำสั่งนี้คือคำสั่งที่เลขที่ สองสามสี่
คำสั่งสองสามสี่นะฮะ

คือคำสั่งนี้เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการ

เราเจอข่าวที่ไหนที่นิคมคำสร้อยที่จังหวัดมุกดาหาร

ปรากฏว่าตำรวจอ่าทหารนะฮะ

ไปจับมาเรียบร้อยได้ผู้ต้องหามาเกินสามสิบกว่าคน

เมื่อจับได้สามสิบแปดคนไปส่งโรงพักปรากฏ

อะสมมุติว่าเขาไปจับมานะคุณมิ้นนะ

ทหารไป จับมาสามสิบแปดคนสามสิบแปด

ทีนี้ลองดูคำสั่งสองสามสี่ทางตำรวจเนี่ยเขามีไว้ฮะเขาบอกว่า
ความผิดเกี่ยวกับอบายมุกเป้าหมายตามคำสั่งสองห้าสามสี่เขาเอาง่ายครับ
จำนวนผู้เล่นตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไปในสถานที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกันหรือต่อเนื่อง
ในสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยเจอครับคือพูดง่ายถ้าเกินยี่สิบคนนะ
เกินยี่สิบ เกินยี่สิบคนสมมุติละกันว่าเขาจับมาเนี่ยสามสิบสองคน นะฮะสามสิบสองคนคุณรู้ไหมเขาทำกันยังไง
ไม่ให้ถึงยี่สิบคนใช่ไหมก็แยกเลยครับอะสิบห้าคนวงหนึ่ง นะอีกสิบเจ็ดคน วงหนึ่ง อ๋ อ
ก็รวมแล้วสามสิบสองไงนะฮะแต่มันไม่ถึงยี่สิบคน อันนี้คือแยกสำนวนใช่ไหมคะ?
แยกเขาแยกสำนวนแน่นอนครับเขาแยกวงที่เล่นเขาบอกสิบเจ็ดคนเล่นอีกอย่างหนึ่งสิบ
คนเล่นการพนันอีกชนิดหนึ่งไม่ถึงยี่สิบคนไม่ใช่ใบมุกเป้าหมาย

คือเพื่อที่ตัวเองจะได้รอดจากคำสั่ง สอง สาม สี่ นี้
ใช่ครับคำสั่งนี้คำสั่งสำคัญครับตำรวจทุกคนรู้จักครับ
ออกโดยสมัยพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธ์ม่วง ก่อนหน้านี้มีในสมัยท่านโกวิทวัฒนะ
ลักษณะความผิดที่เขาเรียกว่าอบายมุกเป้าหมายก็คือการพนันที่มีผู้เล่นตั้งแต่ยี่สิบคนขึ้นไป
หรือเล่นในสถานที่เดียวกันนะฮะบางทีเนี่ยเท่าที่ผมเจอในสมัยก่อนนะฮะ
คนจับมาได้๓๒คนก็ไปอยู่บอกว่าไปอยู่บ้านเลขที่สิบห้าทับหนึ่งนะสิบเจ็ดคน
ไปพบที่บ้านเลขที่สิบห้าทับสองอีกสิบห้าคนแย่งบ้านเลขที่ด้วย

ไม่ได้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้คำสั่งเขาเขียนไว้ครอบคลุมไว้กว้าง
ต่อมาคำสั่งนี้เขาเลยมีรายละเอียดให้
เช่นในบริเวณสถานที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกันหรือต่อเนื่องกัน
อันนี้มาเพิ่มนะครับมาเพิ่มว่าครอบไปเลยต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้แล้ว
จะมาแยกไม่ได้แล้วพบในเวลาเดียวกันพบในใกล้เคียงคำ
ในสถานที่ใกล้เคียงต่อเนื่องกันโดนหมด
นี่คือคำสั่งสองสามสี่ทับสองห้าห้าแปดฉบับปรับปรุงใหม่
เขาบอกการพนันเป้าหมายนะยี่สิบคนทีนี้ที่คุณเจอที่มุกดาหารสักกี่คน

เขาไม่ได้แลกสามสิบคนนะเขาทำแบบที่ผมบอกนี่แหละครับ

นะฮะวงหนึ่งสิบคนวงสองสิบคน
วงสามอีกสิบคน

ก็ผมบอกไอ้ทหารเขาเลยบอกเฮ้ยไม่ได้

กลายเป็นว่าทหารจับแต่พอไประบุสำนวนตำรวจจับ

ก็นี่แหละครับนี่คือวิธีการที่เป็นการหลีกเลี่ยง

เพราะว่าถ้าเกิดกระทำอย่างนั้นป้งเนี่ย

เขาเขียนว่ากรณีหน่วยอื่นไปจับ

ไปตรวจค้นสถานที่นะฮะ

จะต้องถูกลงโทษได้พิจารณาความบกพร่องตามลำดับชั้น
ก็หมายความว่าถ้าเกิดไปเจอเกินกว่ายี่สิบคน
ก็จะถูกตั้งข้อหาบกพร่อง
กรณีหน่วยอื่นไปจับกรณีนี้ทหารไปจับที่มุกดาหาร
ไปจับสามสิบแปดคนก็ไปแยกวงจับสิบอันหนึ่ง
อีกสิบอีกวงหนึ่งอีกสิบอีกวงนึงก็กลายเป็นว่าไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบคน
อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้แหละ
เหมือนกันเลยครับลักษณะเดียวกัน
ดังนั้นไปลองดูสิครับว่าในคำสั่งนี้
มีสาระสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ

กรณีมีการตรวจค้นจับกลุ่มการกระทำความผิดเกี่ยวกับอบายมุก
จะต้องรายงานดำเนินการโดยทันที
ก็หมายความว่าผู้ที่ต้องรายงานการตรวจค้นจับกลุ่ม
จะต้องทำการรายงานตรวจค้นจับกลุ่ม
สืบสวนตรวจค้นจับกลุ่มกระทำได้ยากง่ายเพียงใด
ระยะเวลาที่กระทำความผิดมากน้อยเพียงใด
การตรวจค้นจับกลุ่มครั้งที่เท่าไหร่
ในสถานที่ดังกล่าวหรือบริเวณใกล้เคียง
หรือน่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใดมีส่วนผัวพันธ
รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวข้องหรือมีผลประโยชน์
พร้อมสำเนาบันทึกการตรวจค้นจับกลุ่ม
เนาบันทึกการประจำวันแผนที่สังเกตภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
ขณะทำการตรวจค้นจับกลุ่มวงเล็บถ้ามี
และเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องโดยรายงานการตรวจค้นจับกลุ่ม
จะต้องถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกขั้นตอน

ข้อเท็จจริงเพื่อช่วยเหลือผู้หนึ่งผู้ใดให้พ้นความผิด

จะถูกพิจารณาบกพร่องลงโทษไม่รายงาน
โอ้โหเดี๋ยวก่อนละเอียดยิบขนาดนี้

ขนาดละเอียดนะเขายังแยกวงเลย
จับมา สามสิบแปด หายไป แปด เหลือ

คือหัวใจเนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบคนเราจับกลุ่มผู้เล่นการพนันได้
เกินยี่สิบคนเนี่ยเขาเอาเรื่องมาก

อบายมุกเป้าหมายคือต้องยี่สิบคนขึ้นไป
อกจากนั้นแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
การพนันออนไลน์การค้ามนุษย์
ในคำสั่ง สองห้าสามสี่ทับสองห้า

ยังจะใช่ไหมคะ แล้วอย่างเงี้ยมัน ยังจะทำ

สมมุติว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าเจ้าหน้าที่ทีมอื่นเขาไปรู้

สมมุติมีสายแต่ว่าเป็นสายที่ไปแจ้งฝั่งนู้น

ชาวบ้านทะเลาะกันตำรวจยังต้องรู้เลย

ไปจอดที่หน้าบ่อนคุณมิ้นบินมาเหรอ?
คนต้องขับรถมาหน้าบ้านทำไมรถเยอะ
หน้าบ้านมีมอเตอร์ไซค์เยอะมีคนดูต้นทาง
คือร้อยทั้งร้อยเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่พื้นที่นี่รู้โดยทั้งสิ้น

แหมสายข่าวทั้งสายสืบทั้งอะไรต่ออะไร

ถ้าไม่เคลียร์กับเจ้าที่เนี่ยเขากล้าไปเปิดเหรอ
ไปเปิดอยู่วันเดียวเปิดเช้าเย็นมาจับแล้ว

ที่เจ้าของพื้นที่จะไม่ทราบ
อบายมุกเป้าหมายในคำสั่งสองสาม
ก็ระบุไว้ว่าเกินยี่สิบคนเมื่อไหร่เป็นเรื่องหนักล่ะ
พูดง่ายถ้าเกินมีคนเล่นเกินยี่สิบคนเป็นเรื่องใหญ่

ก็แบ่งบ้านเลขที่บ้าง
แบ่งคนเล่นบ้างแบ่งประเภทการเล่นบ้าง

จับตอนสองโมงอีกวงหนึ่งไปจับได้ตอนสี่โมงเห็นไหม

ขอจับบ้างนะฮะมีหลายหลากวิธี
ผมพูดไม่จบไม่สิ้นคุณมิ้นวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยววันหน้ามีโอกาสผมมาเล่าให้ฟังใหม่ โอ้คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจตอนนี้ที่เขากำลังดำเนินการกันอยู่นะคะว่าเราจะสามารถ
ทำงานให้จริงจังได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าแข่งขันกันเหลือเกินในเรื่องนี้ก็ต้องฝากไปถึงทางหน่วยงานรัฐบาลด้วย
เพราะว่าตำรวจยังไงก็ควรจะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะ ใช่ครับ

กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ